ส่วนเรื่องนี้ปัญหาราคาสลากินแบ่งรัฐบาลค่ะ
วันนี้นะคะเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการแก้ไขปัญหาราคาสลากกินแบ่งรัฐบาล
เอาหมายสารเข้าไปค้นนะคะกลุ่มค้าสลากแพลตฟอร์มออนไลน์อีกเจ้าหนึ่งคุณผู้ชมคะ
แล้วก็พบว่ามีการกักตุลสลากเอาไว้เตรียมขายกว่า สี่ ล้านฉบับ
นายเสกสกลอัตถาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีประธานคณะอนุกรรมการขับเคลื่อน
การแก้ปัญหาสลากินแบ่งรัฐบาลเกินราคา
แล้วก็ปรากฏว่าพบสลากินแบ่งรัฐบาล
ที่เตรียมจำหน่ายผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์เยอะเลยนะคะ
ประเมินกันว่ามีจำนวนไม่ต่ำกว่า สี่ล้านสี่แสนฉบับ
เขาไปเจอข้อมูลว่าบริษัทนี้รับซื้อสลากต่อจากผู้ค้า
ราคาใบละประมาณเก้าสิบบาทแล้วเอามาขายต่อราคาเก้าสิบห้าบาท
ก็เตรียมพิจารณาดำเนินคดีนะคะผิดเข้าข่ายนะคะ
แล้วก็พร้อมขยายผลหาเจ้าของโคต้า
ที่เกี่ยวข้องกับการเอาสลากมาขายต่อ

เรื่องของการแก้ปัญหาสลากแพง
เตรียมเสนอแนวทางขายผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์อย่างถูกต้อง

แล้วก็มีใบอนุญาตก่อนด้วยค่ะ

พลัสที่ไปตรวจวันนี้นะคะเขาบอกว่าที่ทำอยู่
ไม่ใช่การกว้านซื้อมากักตุลและปั่นราคา
แต่เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ต้องการซื้อสลาก
ส่วนราคาที่สูงเกินกว่ากฎหมายกำหนดยอมรับ
เพราะว่าเขารับซื้อมาราคาสูง
ผู้ค้าเนี่ยเวลาขายก็ปล่อยขายในราคา เก้าสิบ บาท
บริษัทก็จะได้กำไรไม่เกิน๓๕บาทเท่านั้น
ก็ย้ำว่าปัญหาสลากราคาแพงมันไม่ได้เริ่มต้นที่กลุ่มผู้ค้าออนไลน์
แต่ต้นต่อมาจากกลุ่มรวมสลากชุด
เพื่อเอาไปขายต่อในราคาสูงค่ะ
อ่าแล้วเราขายเท่าไหร่คะ ทุกทุกอย่าง ถ้าสมมติเขามาร้อยหนึ่งเราก็บวกห้า ที่จะรับอย่างที่เท่า ไหร่ เก้าสิบเจ็ด เหรอ ผมก็บวกห้าบาท ทุกใบ ผมไม่รับ ผมรับสูงสุดเก้าสิบเจ็ด ผมจะขายไม่เกินร้อย เพราะลอตเตอรี่เราก็รู้กันอยู่ราคาร้อยบาทเราเลิกทำเป็นสายซื่อว่าแปดสิบเถอะ ประชาชนคนไทยทุกคนรู้ว่าลอตเตอรี่แปดสิบบาท

เพราะคนซื้อไม่ได้กำหนดราคา

ลอตเตอรี่ราคาแพงใครได้ประโยชน์สูงสุดครับ

เพราะว่าคนที่ได้ลอตเตอรี่จากรัฐบาล เจ็ดสิบจุดสี่ศูนย์ น่ะยิ่งแพงเท่าไหร่ เขายิ่งตังได้ตังค์มากขึ้นเท่านั้น อะก็เป็นคำถาม
ที่ยังต้องการคำตอบอยู่นะคะ
อกจากนี้เนี่ยยังมีการเปิดข้อมูลและตั้งคำถามอีกด้วยค่ะ
บอกว่าแล้วการเข้มงวดกับกลุ่มขายสลากออนไลน์

ก็จะเข้าไปรับสลากตามกรอบราคาตามกฎหมาย
แล้วกลุ่มผู้ค้าก็จะไปรับสลากเพื่อจำหน่ายต่อ
จุดนี้เห็นได้ชัดว่าราคาเกือบแตะเพดานตามกฎหมายที่ แปดสิบ บาทแล้ว
หลังจากนั้นก็มีการรวมชุดหรือส่งไปขายที่ผู้ค้าออนไลน์
ซึ่งเส้นทางนี้ก็เห็นว่ามีการบวกราคามันก็ขยับขึ้นไปเรื่อย
เนี่ยค่ะก็สะท้อนออกมานี่ก็ใกล้จะถึงเวลาที่จะต้องซื้อสลากกินแบ่งแล้วด้วยนะคะ
ก็ฝากไปถึงคุณลัมโบท่านลัมโบหน่อยแล้วกันนะ
ก็คือถ้าเขาทำผิดลงโทษเขานะอะไรนะมังกรฟ้ากับกองสลากพัดเนี่ย
แต่ถ้าทำสองบริษัทนี้แล้วซื้อสลากได้แปดสิบบาทนะยกมือท่วมหัวครับ